ใครที่อยากลองไปเที่ยวชมบรรยากาศป่าชายเลน
แล้วก็สัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวประมงอย่างใกล้ชิดนะครับ
วันนี้คุณชดารัฐโภคธนวัฒน์
จะพาไปที่ชุมชนท่าฉลับจังหวัดจันทบุรี
มีแพ็คเกจท่องเที่ยวโฮมเซลอยน้ำ
ชมวิถีเพาะเลี้ยงและก็ชิมหอยนังรมแบบสด
ดติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
เรือล่องไปตามน้ำพานักท่องเที่ยว
ชมความสวยงามของวิวป่าชายเลน
และสูตรกลิ่นธรรมชาติจากไอทะเลที่ท่าแฉลบจังหวัดจันทบุรี
เป็นหนึ่งในกิจกรรมซึ่งจัดให้นักท่องเที่ยว
ที่มาเข้าพักแพรลุงธมโฮมสเตย์กลางน้ำค่ะ
ลุงธมมีอาชีพเพาะเลี้ยงหอยนังรมขาย
เมื่อเห็นโอกาสในการทำการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์

จึงเกิดไอเดียทำแพร่ที่พักชาวประมง

ชมการเพาะเลี้ยงหอยนังรมอย่างใกล้ชิดค่ะ

มีตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่
หอยนังรมไซสยักษ์ที่เห็นอยู่นี้

ที่ลุงธมเคยส่งประกวดจนได้รับรางวัลชนะเลิศมาแล้ว

อันนี้เป็นแพร่ที่ลอยขึ้นลงตามน้ำ

หลังจากชมการเพาะเลี้ยงหอยนังรมแล้ว

ซึ่งที่แพร่ของลุงธมจัดอาหารทะเลไว้รอต้อนรับแล้วค่ะ

จัดให้ทานกันแบบสดเพิ่งขึ้นจากน้ำเลยค่ะ

แพร่นี้ยังทำเป็นโฮมสเตย์

ที่ต้องการมานอนพักรับลมทะเลเย็นๆค่ะ

ก็สำหรับไว้ อยู่เฉยๆ

ก็เป็นเป็นคนบอกว่าทำไมลุงไม่ทำหลังคา

จะได้มามาศึกษางานด้วยอะไรอย่างนั้นนะครับ

ถ้าเราทำเพื่อให้เป็นชื่อเสียงของจังหวัดด้วยครับ
เราก็น่าจะทำให้มีคนมาพักได้
แล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องของหอยนางรม
ใครอยากมาพักที่แพรลุงโทมโฮมสเตย์
แนะนำว่าควรจองล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์

สำหรับค่าใช้จ่ายราคาคนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อคืน
ได้ทั้งล่องเรือชมธรรมชาติที่พัก
และอาหารทะเลจัดเต็ม สาม มื้อค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน